ท่านผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นแหละ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกญาติทางฝั่งภรรยาห้าคนรุมทำร้าย
สาเหตุสืบเนื่องมาจากเรื่องการไปตัดต้นไม้ที่เป็นแนวเขตกั้นบริเวณบ้าน
คือคนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เป็นลูกสาวของคนที่ถูกทำร้ายนะฮะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อสี่โมงเย็นสิบสองกันยายนนะครับ
อยู่ที่ ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ย คือนายสุทนดอกไม้นะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีนะครับ สามีของ นางนารินนะฮะ
ก็ถูกพี่สาวภรรยาแล้วก็ญาติห้าคนเนี่ยรุมทำร้ายนะครับ
ปลูกล้อมรั้วกั้นเขตแดนกัน
ญาติทางฝั่งภรรยาเข้ามาตะลุมบอลนะครับ
ตอนที่เขากำลังใช้เลื่อยเนี่ยตัดต้นไม้
ซึ่งตอนนั้นก็มีตำรวจอยู่ด้วยนะ
แล้วเป็นทางฝั่งพี่สาวภรรยาที่มาทำร้ายเนี่ยโทรแจ้งตำรวจมาเอง
เขาบอกนี่ฮะบาดเจ็บบวมปูดไปหมด
คือเขาบอกเขาถูกรุมต่อยอยู่คนเดียวไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับ
ก็เจ็บมึนไปหมดนะเจ็บที่กรามด้วยใต้ตาด้วย
บาดแผลเยอะแยะไปหมดระบมที่ศีรษะใบหน้าด้วยนะครับ
ไปหาหมอมาแล้วนะฮะตอนที่ถูกทำร้ายเขาบอกเขากอดขาใครไว้ก็ไม่รู้
ตอนนั้นมึนไปหมดนะฮะส่วนภรรยาของเขาบอกว่า
ปลูกเอาไว้เองทีนี้ต้นมันใหญ่แล้ว
เธอเป็นคนบอกสามีให้ตัดไปขายแต่ไม่ได้บอกฝั่งพี่สาวก่อน
เพราะว่าทะเลาะกันเรื่องเขตแดนอยู่หลายครั้ง
นี่ฮะก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น
ต้องอะไรเลย ตกสระลงไปแฟนเขาก็อยู่ทางข้างข้างตำรวจอะเขาก็โหนต้นไม้ถีบเลย
บอกตอนนั้นได้ยินเสียงทะเลาะกันเสียงดังมีเสียงร้องตะโกน
ห้ามด้วยก็เห็นพ่อถูกรุมทำร้ายก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
น้องบอกถ่ายไว้ก็ร้องไห้ไปสงสารพ่อนะฮะ
ล่าสุดทางคนเจ็บไปแจ้งความที่สพวังตะเคียนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกคู่กรณีที่ทำร้ายร่างกายเขามาให้ปากคำวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใครผิดใครถูกที่มาเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องรอฟังกันอีกทีนึงแต่ที่แน่นอนก็คือครอบครัวเดียวกัน ใช่ค่ะ